คุณผู้ชมค่ะจากคุณพ่อลูกสองที่หล่อกระแทกใจ
ต่อกันที่คุณพ่อลูกสองที่กำลังปวดใจอยู่มากในขณะนี้
คุณป๊อกพัศรกรคุณผู้ชมค่ะเกิดอาการปวดใจค่ะสำหรับคนทำบ้าน
คืออย่างนี้เขามีปัญหาเรื่องผู้รับเหมาก่อสร้าง
เขากำลังสร้างบ้านให้ลูกอยู่อะเนาะ
คือเกิดขึ้นกับบ้านของป๊อกและมากกี้นี่แหละเรื่องนี้นะ
เจ้าตัวเนี่ยได้เล่าเรื่องผ่านรายการส่วนตัวบอกว่ามูลค่าความเสียหายรวมแล้วเนี่ยสองล้านบาทเลยนะคะ
เหตุผลที่เขาลงทุนสูงขนาดนี้เพราะอยากจะให้ลูกทั้งสองคนได้ใช้ห้องนี้ไปนาน
๊อกบอกว่าโอ้โหตอนนี้มืดแปดด้านเลยไม่รู้จะทำยังไงดี
ปัญหาหลักของห้องที่เจอตอนนี้คือมันมีกลิ่นที่แสบจมูก
ด้วยความว่าห้องนี้เขาใช้สารเคมีเยอะก็เลยทำให้มันมีกลิ่นที่แสบจมูก

ก็ยังติดต่อผู้รับเหมาไม่ได้มันน่าปวดใจไหม
ลูกทั้งสองคนก็ต้องย้ายมานอนห้องของตัวเองกับมากกี้
ซึ่งถ้าหากทางผู้รับเหมายังนิ่งเงียบแบบนี้เนี่ยนะตัวเองแล้วก็มากกี้จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
จริงผมคำนวณกันก็คือผมกะให้ลูกใช้ประมาณซะตีซะอย่างน้อยสิบสองปี
สองปีกับอันนี้มันก็มันก็มันผมผมผมรับได้ผมผมโอเคกับความสุขที่ลูกมีผมรับได้ฝากด้วยครับ
ถ้าเกิดได้เห็นคลิปนี้ก็ ติดต่อ ผมกลับมาด้วยติดต่อทีมงานผมด้วยก็ได้ครับ ติดต่อมาหน่อยเนาะ สงสารนะพูดตรง เสีย เงิน เสียความ รู้สึก จริง ค่ะ ใช่เรื่องบ้านนี่มัน ไม่เข้าใคร ออกใครจริงๆนะเออส่วนอีก หนึ่งประเด็นเกี่ยวกับคุณภรรยาคุณมากกี้เนี่ย
เหตุเกิดจากก่อนหน้านี้มากกี้เนี่ยเขาเซลฟี่ระหว่างรถติดไฟแดง อะ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เห็นก็เลยดำเนินคดีดำเนินตามกฎหมายอะเสียค่า ปงค่าปรับ อะไรก็ว่า ไปป๊อปบอกว่าก็ดีแล้วเจอตำรวจทำตามหน้าที่มากกี้เองก็จะได้ตระหนักถึงเรื่องนี้มากขึ้นด้วย แล้วก็มีพูดคุยกันว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอาจจะหาเครื่องมือ เล็กๆเป็นแท่นติเอออันนี้ เราก็เพิ่งรู้ ค่ะ อ่าอ่าใช่ ใช่ อืมอืม ดไว้สำหรับอำนวยความสะดวกภายในรถ
ก็จะได้ไม่ผิดกฎจราจรอีกคือบางทีเนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้โทรศัพท์ในการมองทาง
หรืออะไรแบบนี้เนอะต้องติดติดเนอะแต่ถ้าว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่ได้ทราบนะว่า
จะติดไฟแดงก็คือหยิบมือถือมาเล่นก็ไม่ ได้เหมือน กันหยิบมือถือ มาเซล ฟี่ไม่ได้ ผิดกฎหมายอืมนะ คะ
เมื่อกี้เห็นคุณไอซ์พุทธิพงศ์เพื่อนคุณมากกี้เข้ามาเม้นต์เหมือนกัน
ค่ะเขาเป็นตำรวจเนาะ